คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยนะปิดตำนานคาสโนว่าอีกหนึ่งรายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
สำหรับพี่ฟุ๊กเกิกพลนะคะ ที่เพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานพี่ลีนาตาลีไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึงสิบปีเต็มปี
นานมากมาราทอน ใช่ล่าสุดค่ะได้เจอตัวพี่ปุ๊กเจ้าตัวเล่าว่า แต่ก็รู้สึกว่านานมากนะ
วันนั้นเนี่ยคือตั้งใจทำเซอร์ไพรส์เลยแหละก็เป็นไปตามแผนทุกอย่างนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็เตรียมที่จะเข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเพื่อหาเลิกงามยามดีจัดงานวิวา
ส่วนเรื่องสินสอดอันนี้เป็นปัญหาใหญ่พี่ฟุ๊กจะว่ายังไง อยากฟังมากเลย
กังวลว่ามันจะมากมายมหาศาลหรือเปล่าไปฟังกันเลยจ้
หวั่นไหมคะ ไม่ไม่หวั่น ตอนแรกว่าหวังว่าจะได้ไหม
ได้อย่างที่เราที่เราคิดไว้ไหมแต่ผลปรากฏว่ามันก็มีอะไรมาแบบ
มาขัดจังหวะเรานิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศโน่นนี่นั่นนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็ลงล็อกคือยังไม่ได้ดูเลิกเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องเข้าไปคุยกับที่บ้านน้องลีแล้วก็คุยกับตัวเองหมายว่าคุณพ่อตัวเองด้วย
ว่าไปช่วยดูเลิกกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าเอายังไงเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดีอะครับ
นั่นแหละคือเป็นคนที่โดยรวมแล้วเรารู้ว่าเป็นคนที่จะเป็นแม่ของลูกที่ดีได้
ปีนี้ผมว่ามันไม่น่าจะทัน ด้วยจากละครเนี่ยสองเรื่องผมมีสองเรื่อง
ปีนี้ไม่ทันปีหน้าอาจจะทัน

เพราะเราเห็นเขาแบบมีความหวานอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไปไหนมาไหนรู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวไปแล้ว
เขาก็มีการร่วมฉลองให้กับคุณนาตาลีกับคุณฟุ๊ก
แล้วก็มีน้องอาชิเนี่ยโซ่ทองคล้องใจร่วมเฟรมอยู่ด้วย
ก็ปิดตำนานคาสโนว่าตัวพ่อเลยนะคะ
ชื่อของพี่ฟลุ๊กเกิกพลตอนนี้นี่คือจะแต่งงานอีกแล้วนะ

เป็นเรื่องน่ายินดีมากเลยสำหรับความรักครั้งนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ